ที่ถูกฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะครับ

ทำให้บ้านเราทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้
ฝนตกทุกที่เลย แม้จะลดลงจากสัปดาห์ก่อนก็ตามนะฮะอะฮะ ค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากหน่อยถนน

แต่คราวนี้มีน้ำท่วมมาทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้

น้ำมันท่วมหนักขนาดไหนน้ำป่านะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
รายงานอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ที่ แม่ท้อครับผม นะครับ
รถติดกันนานมากเลยนะครับเพราะว่าน้ำหลากบนถนนนะครับ
เห็นไหมครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็รถที่จะมาเนี่ย
มาไม่ได้ด้วยเพราะว่าตรงนั้นมีหลุม
หลายคันที่ผ่านไปเนี่ยเกิดเหตุการณ์คือไปคานะครับ
คันที่ผ่านมานี่ก็เหมือนกันนะครับ สูงขนาดนี้นะ
ผ่านไม่ได้นะครับ มันไปคานะครับ ต้องวิ่งซ้ายอย่างเดียวนะครับ
ตอนนี้รถติดกันเป็นร้อยคันนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้
คิดถึงอะไรครับคิดถึงสรรเขื่อนไหม ใช่
เหมือนสรรเขื่อนเลยนะสรรเขื่อนหรือสรรอ่างเก็บน้ำ
กำลังระบายน้ำอยู่แต่นี่ไม่ใช่สรรเขื่อนนี่คือถนนครับ
ถนนในพื้นที่จังหวัดตากนะฮะหลายคนรู้จักดีนะฮะ
เส้นทางตรงนี้ก็คือตรงดอยรวกนะครับถนนสายแม่สอดตาก
ช่วงกิโลเมตรที่หกสิบสองพื้นที่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองครับ
น้ำป่าเนี่ยมันไหลลงมาจากดอยคุณ ไหลลงมา ฝั่งถนนด้านสูง
จนข้ามแบรีเออร์มาท่วมถนนอีกฝั่งระดับน้ำที่ท่วมถนนอีกฝั่ง
อย่างที่เห็นสูงสุดแปดสิบเซนนะคุณนะ
แล้วก็ไหลตกลงเหวด้านล่างเหมือนกับเป็นน้ำตกธรรมชาติขนาดใหญ่เลย
หรือบางคนบอกเป็นสรรเขื่อนสันอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับรถยนต์ที่สัญจรไปมา
คุณดูสิหยุดชะงักสี่ชั่วโมงติดแงกอยู่แบบนี้
บางคันพยายามจะลุยแหมแต่มันก็ลำบากเหลือเกินนะครับ
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงตากที่หนึ่งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อำนวยการจราจรให้รถแต่ละคันค่อยฝ่าน้ำไปหน่อย
รถสูงยังพอไปไหวรถเล็กติดแงกเลยนะครับ
ล่าสุดน้ำป่าที่ไหลบ่าท่วมถนนสายดอยรวกตรงนี้ลดลงแล้วนะครับ
ทำให้รถทุกชนิดสัญจรไปมาได้แล้วนะฮะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกันกู้สถานการณ์
นำเครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายน้ำออกจากถนน
แต่รถที่ขับผ่านไปผ่านมายังคงต้องใช้ความระมัดระวัง

แล้วทีนี้เขามีการซ่อมทางกันยังไง
และอีกอย่างจะป้องกันน้ำป่าไม่ให้ไหลลงมาจากดอยยังไง
เขาบอกว่าตอนนี้ถนนที่ถูกกัดซ้อน้ำกัดซ้อเป็นหลุมลึก
เจ้าหน้าที่นำกระสอบทรายบรรจุยางมะตอยมาปิดทับซ่อมแซมชั่วคราว

ส่วนการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของท่อระบายน้ำ
เพราะจริงบนดอยมันก็ต้องมีท่อระบายน้ำนะ
เป็นท่อระบายน้ำที่ฝังแล้วก็ลอดอยู่ใต้ถนนเนี่ย
คือก่อนหน้านั้นมีดินสไลด์มาทับปิดปากท่อเอาไว้
น้ำเลยลงท่อไม่ได้ก็ต้องไหลบนถนนแบบนี้นะครับ
อันนี้เขาก็จะต้องแก้ปัญหานี้ด้วย
แล้วก็ต้องแก้ในระยะยาวด้วยนะฮะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวไปสำรวจอีกสักที่หนึ่ง

ไปดูกันหน่อยว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำในวันนี้เป็นยังไง

นี่เป็นอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลตอนบนนะคะ
ที่ตะบนบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทศ

แต่ว่าปริมาณยังคงเกินความจุที่กักเก็บอยู่
น้ำที่ล้นสปริลเวย์มาเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วมีน้ำฝนตกเหนือเขื่อนอีก
คือฝนตกเหนือเขื่อนตลอดเวลาเลย

เจ้าหน้าที่อ่างเก็บน้ำก็ยังคงเปิดประตูระบายน้ำ
ด้านใต้เขื่อนทั้งสามบานอยู่นะคะ
นอกจากนี้ไปสำรวจบนถนนกันหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง

ใช้ได้ยังฮะเมื่อวานท่วมหนักเลยเนี่ย เออนี่นี่นี่

เป็นระดับน้ำท่วมถนนเนี่ยคือยังมีอยู่
แต่ก็ลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยเท่านั้นเอง

แต่วิ่งได้แค่ช่องทางเดินรถช่องทางเดียว
ก็คือฝั่งขาเข้ากรุงเทพเท่านั้นค่ะ
ส่วนทางที่จะไปอำเภอด่านขุนทศ

ก็ยังยังวิ่งไปไม่ได้อย่าเสี่ยงดีกว่า
เพราะว่าปริมาณน้ำยังคงไหลเชี่ยวอยู่
แรงอยู่คือเจ้าหน้าที่เขายังปิด

เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางและก็ความสะดวกด้วย
ส่วนภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะที่นี่เป็นเป็นบ้านชั้นเดียว
แล้วปรากฏว่าน้ำท่วมเกือบถึงหลังคาบ้าน
เช่นเดียวกับพื้นที่บ้านหลุงหมู่หนึ่งนะคะในตำบลสะจระเข้
อันนี้เป็นพื้นที่รับน้ำจากด่านขุนทศน้ำยังท่วมขังอยู่ในบ้านอยู่เลยอะค่ะ
ประชาชนชาวบ้านก็ต้องช่วยกันวิทน้ำวิทมาวิทย์ออกมาจากบ้านทั้งวันทั้งคืน
น้ำแรงจริงคุณ น้ำมาแรงด้วยนะฮะ
จากโคราชก็ไปต่อที่ชายภูมินะฮะฝนตกหนักบนเทือกเขาเขียว
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์นะครับทำให้มีปริมาณน้ำในเขื่อนจุลาพร
อำเภอคอนศาลเนี่ยเต็มความจุเขื่อนต้องยกประตูระบายน้ำขึ้นนะครับ
ซึ่งน้ำที่ปล่อยลงท้ายเขื่อนไหลไปตามลำน้ำพรม
ก็จะไปไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนท้ายเขื่อนตรงนี้ด้วย
ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ก็มีน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรท่วมเป็นวันที่สองแล้ว
น้ำบางแห่งลดลงไปบ้างแล้วแต่ว่ามันลดลงน้อยคุณ
ห้าถึงสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองนะฮะโดยเฉพาะน้ำที่ท่วมสูงบริเวณหน้าสถานที่ราชการ
หน้าโรงพยาบาลอำเภอกเกษตรสมบูรณ์หน้าสถานีตำรวจภูธรเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ก็ดูสิระดับน้ำมันอยู่แบบนี้เลยคุณนะ
อกจากนี้ยังมีน้ำท่วมถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิศรีคิ้ว
ช่วงหน้าสากรการเกษตรจตุรัสนะครับน้ำท่วมผิวจราจรทั้งสองฝั่งเลย
ชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่ริมถนนเนี่ยต้องนำกระสอบทรายมาปิด
มาทำเป็นกำแพงป้องกันน้ำไหลเข้าบ้านนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่มีน้ำไหล
ท่วมเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีบำเน็ตนรงค์นะฮะสถานีจตุรัส
ระดับน้ำสูงกว่าระดับสันรางประมาณถึง ห้าถึงสิบ เซนติเมตรแล้ว
ถือว่าไม่ปลอดภัยต่อการเดินรถไฟนะฮะจึงได้ประกาศปิดทาง
งดเดินรถไฟระหว่างสถานีบำเน็ตนรงสถานีจตุรัส
ตั้งแต่เวลาสามทุ่มสิบห้าของวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
จนกว่าเส้นทางรถไฟน้ำตรงนี้มันจะลดลงสู่ภาวะปกติ
ก็ต้องฟังอีกว่าทางการรถไฟจะแจ้ง
เปิดให้บริการเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ค่ะ